สนับสนุนโดยไวตามิ้ล เจ็ดสิบเจ็ด ดีไซน์ใหม่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
บ
เจ้งคุณหมอว่าวันที่สามเมษจะกลับวันที่สี่ใช่ไหมคะ
เจ้งคุณหมอว่าวันที่สามเมษจะกลับวันที่สี่ใช่ไหมคะ
แรกเริ่มจะกลับวันที่สี่
สรุปแล้ววันที่สี่นี่ตรงนู้นกรุงเทพยังมีการระบาดหนัก
เห็นว่าแจ้ง
คุณหมอว่า มาวันที่สามเอ็ดจะกลับวันที่สี่ใช่ไหมคะ
แรกเริ่มจะกลับวันที่สี่ สรุปแล้ววันที่สี่นี่ทาง
นู้นกรุงเทพยังมีการระบาดหนัก แล้วก็อีกทั้งที่ที่ ทำ ใช่ครับ ที่ท
งานของหนูอ่าเป็นไงบ้างคะ ที่นี่ออกงานก็ ก็ผมสามารถทำงานจากที่นี่ได้ ครับ
นะคะที่มารู้สึกมีความเครียดไหมที่

ก็ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ ครับ
ก็ครบแล้วก็คือยังยังว่าจะกลับ

บทบาทแล้วก็ภารกิจหลัก
ก็คือการส่งเสริมแล้วก็ป้องกันควบคุมโรค

ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ตามที่กระทรวงได้มอบหมายภารกิจเรา

ก็บุคคลสำคัญเลยคือ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านของเราค่ะ
ที่มีหน้าที่
แล้วก็ต้องไปร่วมกันในการควบคุม
การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด

ก็รู้จักคนชุมชนมากที่สุดเลย

แจ้งเคสมาถึงรพสต.
ซึ่งในส่วนนี้เป็นการเฝ้าระวังที่รวดเร็ว

เราก็จะต้องควบคุมได้เร็วค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ เรา ได้ทำงานร่วมกับ

ลำพังเจ้าที่
อนามัยจะทำงานไม่สำเร็จได้
ซึ่งเราอยู่ในชุมชน จะมีข้อมูลเข้ามาชุมชนเรา แล้วก็เยอะนะคะ
แต่เราก็ได้รับข้อมูลได้รวดเร็วเพราะอสมแจ้งข่าวทันที
บางคนที่เราได้ข้อมูลมาว่า ไม่มีอาการ ของโรคแต่มีเชื้ออยู่
อันนี้คือเป็นภัยเงียบนะคะ เราต้องให้ความสำคัญกับ เรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ก็มีความภูมิใจค่ะที่เขาให้ยกย่องเป็นฮีโร่
แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่อะค่ะ เพราะว่าเราเป็นฮีโร่ได้ทุกคนค่ะ
ถ้าช่วยกันร่วมมือร่วมใจช่วยกันในชุมชนแล้วก็ ในการช่วยอสมแนะนำให้ห่างจาก
เว้นระยะห่างจากคนที่มาจากต่างจังหวัดอะค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ทำงานนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นบทบาทของอสมด้วยที่ต้องช่วยหมอดูแลแล้วก็ปกป้อง ชุมชนจากภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ